จะพาไปต่อนะครับเรื่องข่าวต่อเนื่องเลยนะฮะ
เพราะว่ารู้ไหมครับว่าเช้าแบบนี้นะครับ

เรื่องของเมนูถาดครับคุณผู้ชมครับ

เกี่ยวกับขนมจีนน้ำปลานะครับไม่ใช่ทาน

นี่นะครับถาดอันนี้นะครับ
ไปที่เรื่องของข้าวผัดกระเพราหมูไข่ดาว

เมื่อถูกนำมาเสิร์ฟด้วยการใส่ถาด

คือใส่จานกินไม่พอใช่ไหม

นี่ครับกะเพราถาดที่อยู่ริมถนนรัศดา
ซอยสามตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ชื่อร้านว่าร้านในเล้งครับ
เจ้าของร้านเล่าว่าเปิดร้านมาได้สองเดือน

ชื่อร้านนี่แหละครับ
ร้านในเล้งแล้วก็ขายข้าวผัดกะเพราถาด
และข้าวมันไก่ถาดซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดี

หากรวมไข่ดาวจะราคาอยู่ที่
ห้า บาท นะครับ โอ้โหนะครับเมนูนะครับผมแทบอึ้งเพราะว่า เป็นกะเพราถาดยักษ์ โอ้ก็ไม่ แพงนะ
แล้วก็ราคาถาดนะครับบอกว่าขอไซส์ใหญ่มากันเยอะได้ไหมน้อง
เอาไปเลยพี่ผมจัดให้ถาดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับลูกค้าที่มาด้วยกันหลายคนนะครับอ๋อ ครับ อ๋อ
เป็นกลุ่มเหรอ เออเป็นกลุ่มนะครับ วันนี้นะครับเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็ฮิตมากที่จังหวัดตรังนะครับ
ไปต่อเนื่องกันเลยครับที่จังหวัดชนบุรีนะครับก็เป็นเมนูถาดเช่นกัน
นี่เป็นอะไรอะก๋วยเตี๋ยว นี่ก๋วยเตี๋ยวถาดนะครับ เป็นไงครับตอนนี้นะครับ พัฒนาไปแล้วนะครับ
เตี๋ยวถาดชอบเนื้อสั่งเนื้อชอบหมูสั่งหมู มีเมนูริมลองนะครับนะครับ
เตี๋ยวถาดนี้คือบอกว่าชื่อเตี๋ยวถาดกรอนะครับอยู่ภายในหมู่บ้านกรอ
หรือว่าหมู่บ้านกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบขายก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท
บาทแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จนถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ขึ้นอยู่ที่ขนาดนะครับ
มีเลือกนับสิบแบบเลยทีเดียวแล้วก็น้ำซุปห้ารสชาติ
เตี๋ยวถาดนี่แหละครับบอกว่าเป็นเมนูดีมาก
ถูกต้องค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะเจ้าของร้านเขาบอกเลยนะว่าขายแบบนี้มาห้าปีแล้ว
และสาเหตุที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเพราะว่าเป็นทหารเรือไง
มีหน้าที่ปรุงอาหารทีนี้ก็เลยตัดสินใจ
บอกภรรยามาชวนการขายก๋วยเตี๋ยวเพิ่มรายได้

ได้เลยนะครับเพราะว่า ร้านนะครับมันทุกลาย
ทุกรายบอกว่าทุกวันไหมไม่ครับวันนี้หยุด

ทุกวันศุกร์เหรอครับ หยุดทุกวันศุกร์นะครับ ต้องไปพรุ่งนี้แล้วครับ ค่ะ
ไปกันเป็นหมู่คณะไปกันเป็นครอบครัวนะ